สวัสดีครับ สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อืม ครับ
เนาะก่อนที่จะไปเรื่องแตงโมงแตงโมเรื่องม่งเรื่องแม่ โอ้โหวันนี้คนดู
ก็เยอะคนพูดถึงมากมายพี่หนุ่ม กลายเป็นทุกคนในวงการบันเทิงเลยเนาะ
ออกมาพูดหมดเลยมีแม่เมื่อพร้อม ค่ะแฮชแท็กคำนี้แบบขึ้นพุ่งเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว
พร้อมกับโหนกระแสด้วยเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเรื่องนี้หลัง
รบทรงชาติกันแล้วกันนะคะครับไปดูสำหรับเรื่องของโควิด
สถานการณ์ในประเทศไทยนะคะณวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม
สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสี่ ราย ในขณะที่ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค เนี่ยค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ห้า
สิบสี่รายนะคะมียอดผู้เสียชีวิตเยอะขึ้น ยอดผู้เสียชีวิตสูงนะ
ใช่ค่ะ คือมีเหตุการณ์สลดด้วยนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิดที่เขาเครียดจัดมาก
โดดอาคารโรงพยาบาลสนามเสียชีวิตนะคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่อุตรดิตถ์ค่ะพันตำรวจเอกสมเกษมจารักษ์
ท่านก็เป็นภูมิกับการสพเมืองอุตรดิษฐ์มีการรับแจ้งจากสายตรวจหน่วยบริการ
คุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิษฐ์บอกว่ามีผู้ป่วยโควิดเนี่ยค่ะ
กระโดดจากชั้นที่สามของอาคารที่พักผู้ป่วยก็เลยมีการเดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่นะคะ
โดยพบศพชายอายุห้าสิบปีเป็นชาวจังหวัดอุตรดิตถ์จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยพบว่า
คอหักซี่โครงซ้ายแล้วก็ขาด้านซ้ายหักนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามทำ ซี พี อาร์
ราวอยู่สามสิบนาทีค่ะแต่ก็ไม่เป็นผล แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
จะมีการกระโดดตึกผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้ยินผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบ่นนะคะ
ว่าอยากจะตายมาหลายครั้งแล้ว ในขณะที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตเอง
ก็ให้การบอกว่าสามีเนี่ยติดโควิดแล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่สอง
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะพร้อมกับลูกชายนะ
ก็ลูกสาวที่ติดโควิดด้วย โดยเขาก็ไม่คิด ว่าจะคิดสั้นจนมากระโดดตึก
ส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะเครียดมาจากเรื่องของหนี้สิน
โดยมีการส่งศพให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์แผนกนิติเวศอีกครั้งหนึ่ง
จากการสอบถามผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะ
เขาบอกว่ากำลังเดือดร้อนหนักมากนะคะเนื่องจากว่างบประมาณที่จะนำมาใช้
เพื่อการดูแลผู้ที่กักตัวอยู่ที่บ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งไม่มีงบประมาณที่จะเข้ามาดูแล อีกทั้งงบประมาณของอปทเองเนี่ย
ก็ไม่สามารถเบิกจ่ายเอาไว้ใช้ได้ผู้บริหารบางรายเนี่ย
ต้องนำงบประมาณของตัวเองออกมาใช้นะคะ ส่วนผู้บริหารที่ไม่มีเงินทุนมากพอ
อันนี้เขาก็พยายามที่จะร้องขอการสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชนนะคะ
ส่งผลให้เรื่องของอาหารน้ำดื่มที่จะเอาไว้แจกจ่ายดูแลกลุ่มเสี่ยง
กักตัวอยู่ที่บ้านอันนี้ก็ขาดแคลนเป็นอย่างมากอีกนะคะ
สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตจะกลายเป็นว่าประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วอาจจะต้องออกไปทำมาหากินอีก
เพราะเขาไม่มีเงินเขาไม่มีอาหารเขาไม่มีเครื่องดื่ม
ก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์มันกลายเป็นว่ามันแย่ไปอีก
เพราะคนจากการที่จะต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านกลายเป็นว่าออกไป
ก็มีโอกาสที่จะไปแพร่เชื้อออกไปข้างนอกอีก
มันไม่น่ากลัวนี้น่ากลัวนะคนตายเยอะขึ้นเยอะมาก ใช่ปะล่ะ อืม
กว่าเมเล่าจริงพอนะวันนี้ค่ะ
มีหลายคนที่บางทีแบบส่งเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องการแบบ
บางคนแบบเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย
แล้วก็อย่างบางคนเนี่ยค่ะคืออายุมากแล้ว
แล้วก็จำเป็นที่แบบเป็นผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่สามารถหาโรงพยาบาลเข้าไปรักษาได้
ประเด็นนี้พอเวลาเราฟังก็อ้าวกลายเป็นว่า
เราเห็นตัวเลขของคนที่ฉีดวัคซีนดูเยอะมากนะคะ
แต่มีอีกจำนวนมากเหมือนกันที่ยังไม่ได้ฉีด
เอาง่ายอย่างที่เมื่อวานพี่หนุ่มอธิบายไปค่อนข้างจะชัดเจนนะ
คุณฟังนะฮะว่าเดือนแรกเราฉีดสองอาทิตย์แรกภูมิมันขึ้น
ค่ะแต่ไอ้ที่เรานับนับกันอะ
บางทีอะซิโนแวคถูกต้องไหมซิโนฟาร์ม
ซึ่งซีโนแวคซีโนฟาร์มเราผลจากการวิจัยทั่วโลกคือ
ภูมิมันมันหมดเร็วมาก วันนี้ถ้าจะดูจริงๆว่าไอ้สิ่งที่เราป้องกัน มันไม่แทบจะไม่ขึ้นเลยบางที
จริงคือต้องเข็มที่สามน้องเข็มสามเข็มสี่ด้วยซ้ำไป
ถ้าจะพูดกันตอนเพราะว่า วัคซีนหลักของเราตอนเปิดเปิดมา
ซึ่งถ้าสมมุติเราจะนับกันจริงไอ้ภูมิมันหมดไปแล้วล่ะ
ที่ไอ้เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์วันนี้เราจะต้องรับเข็มที่สามแล้ว
บูสเตอร์ที่เขาบอกบูสเตอร์บูสเตอร์จริงมันมีกี่เปอร์เซ็นต์

ใช่แล้วบางทีไม่รู้ติดมาจากที่ไหนเลยด้วยซ้ำ
คือเอางี้อย่างกรณีของเนี่ยตำรวจที่ไปทำเรื่องของแตงโมที่ที่ท่านที่ที่นนท์

นักข่าวด้วยก็ดูดีแป๊บเดียวติดเลย

ใช่แต่มันก็ยังในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคืออาการมันก็ไม่ได้หนัก

ขนาดตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะหนุ่มนะ

แป๊บเดียวแซคชุมแพรติดติดหมด

แต่ตอนแรกตรวจแล้วด้วยใช่ไหมตรวจแล้วด้วยใช่ไหมไม่เจอ

ก็คือตรวจปุ๊บในแต่ละกองสมมุติวันนี้ตัวเองเข้ากองสามวันใช่ไหม

ถ้าเป็นอาการสีเขียวได้ก็ต้องรักษาตัวที่บ้าน
ตอนนี้ทั้งหมดเขาบอกว่าส่วนใหญ่เลยอะ

เอาล่ะวันนี้ฟ้าทลายโจรเอ่ย

ก็คืออย่างที่บอกมีสามอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งก็จะเป็น

ที่สามเลยเนี่ยก็จะเป็นยาแก้อาการ
โรคต่างไม่ว่าจะเป็นไอเป็นไข้น้ำมูกไหล

ตอนนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าไอโอมิคอนเนี่ยเจ็บคอ
เสลดเยอะน้ำมูกเยอะอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไอ้ไข้เหมือนเดลต้งเดลต้ามันน้อยแล้ว
แต่มันจะหนักอยู่สองวันแล้วมันจะสบาย

จริงเนี่ยมีมีแต่เมื่อกี้เพิ่งตรวจมาก่อนมาเนี่ย
ไม่แต่ส่วนใหญ่ถ้าคนมันตายยากมันจะไม่ค่อยติดเถอะ อุ้ย
คนที่มันมีกรรมหนาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่แบบว่าฉันจากศึกษานะคะ

อยากรู้ข่าวนี้ นี่ อันนี้คุณเอาข่าวนี้ดีกว่า

ลื้อหึงเลยสามปอเขาไปดอดกินข้าวที่บ้านป่ารอยต่ออันนี้ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้าเข้ารายการของเรานะฮะ
ก็มีการที่อดีตรัฐมนตรีจำคุก
เหมือนกันคุณพัฒนาเมืองสุขตอนนั้นตั้งแต่บ้านเอื้ออาทรเราก็จะเห็นว่าการเมืองเนี่ยเริ่มมีข่าวมา
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าข่าวแตงโมกรบทุกอย่าง
ขนาดตอนนี้โรงงานนิวเคลียร์ระเบิดแล้วยังเรายังไม่ค่อย

น้ำมันขึ้นไปแล้วสองบาทกว่าก็ยังไม่มีคนพูดถึงกันเยอะ
แต่วันนี้ขอบอกว่าถ้าเป็นคอการเมืองขอให้จับตามอง
คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เขาก็ไปทำงานปกตินะฮะที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั่นแหละ
วันนี้ ประเด็นสำคัญที่นายกเขาจะหาลือ
ก็คือราคาน้ำมันในประเทศมันปรับสูงขึ้น
ปรับสูงขึ้นจนแบบว่าตัวนายกตัวรัฐบาลเองก็
ก็หนักใจอะถึงขนาดจะต้องเรียกแบบว่า
คุณสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชาแล้วก็นายกูลิศนะฮะสมบัติสิริเนี่ย
เข้ามาหาลือเลยล่ะว่าเฮ้ยทำไมน้ำมันมันปรับขึ้นอย่างนี้
ประเทศไทยจะไปยังไงกันต่อแต่คราวนี้มันไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว
มันทั่วโลกค่ะทั้งโลกนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บ
นายกประชุมเรื่องน้ำมันเสร็จคนก็เอ๊ะนายกไปรถส่วนตัวอืม
ไปรถส่วนตัวก็จะมีนายกนะฮะแล้วก็เฉพาะคนสนิทนะ
เน้นคำว่าคนสนิทเดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาล
โดยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไปยังมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
ซึ่งเป็นเหมือนบ้านพี่บ้านน้องเขาเป็นจุดเริ่มต้นของเขา
เพื่อไปรับประทานอาหารกันซึ่งตรงนั้นแน่นอนสามพี่น้อง
มีใครบ้างฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
แล้วก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาถ้าสมมุติเราย้อนกลับไป
นี่นี่รูปเก่าหรือรูปใหม่เราไม่รู้เนอะ

รูปใหม่ล่าสุดใช่ไหมคือถ้าย้อนกลับไปจริงภาพอย่างนี้เราไม่เห็นกันนานแล้ว
ส่วนใหญ่เราจะเห็นคุณอนุพงศ์อยู่กับนายกและส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ภาพชื่นมืดขนาดนี้แม้กระทั่งมีการประชุมคอรมอลบางที
ที่เขาบอกว่าชื่นมื้นเนี่ยพลเอกประวิทย์ยังท้องเสียเลย
ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปการกินข้าวเนี่ย
มันบอกเฮ้ยมันเป็นนัยยะทางการเมืองมันเป็นนัยยะอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้นะครับซึ่งภาพนี้ไม่ได้ตั้งแต่หลังปีใหม่เราเคยเห็นไหมล่ะ ไม่เคยเห็นเลยนี่มีนาคมแล้วอะโดยเขาบอกการรับประทานอาหารกลางวันครั้งนี้นอกจาก
พี่น้องนะฮะคาดว่าได้มีการพูดคุยเตรียมการประชุมพักพลังประชารัฐด้วย
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการกำหนดช่วงเวลาแล้วก็สถานที่เพื่อเตรียมในเรื่องของบุคคลที่จะเข้า
ทำหน้าที่ในพักหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะกลุ่มคุณธรรมนัฐออก
แล้วใครจะทำหน้าที่อะไรในพักพลังประชารัฐ มื้ออาหารกลางวันเนี่ย
เขาบอกของโปรดของบิ๊กป้อมก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
รู้สึกว่าร้านแจ้วเนี่ยแหละ บางทีเขาบอกว่าร้านแจ้วเนี่ยจะเข้าได้เข้าบ่อยสุด
ข้าวหมกไก่อย่างนี้ขนมหวานผลไม้ปรากฏว่าวันนี้ความแปลกคือทันทีที่นายกเดินทางไปถึงมูลนิธิป่าลอยต่อนะครับ
เอกประวิทย์ก็บอกอ้าวคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ออกให้หมด อืมอืม
คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกให้หมดขออยู่กันแค่สามคน ก็คือมีการพูดคุยกันอยู่แค่สามคนอะ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องผู้ติดตามเลขงเลขาหรือใครก็แล้วแต่ที่ตามไปออกกันให้หมด ครับ
เป็นการพูดคุยอยู่สามพี่น้องซึ่งเขาก็อู้เขาก็สังเกตเอ๊ะมีเครียด
มีอะไรหรือเปล่า คุยอะไรกันครับเขาคุยอะไรกัน คุยอะไร
กูก็ไม่ได้มี ไม่ได้เอาไม่ได้เอาอะไรไปใส่ไว้อะเธอ
เขาก็ไล่ออกหมดไงหนุ่มนึกออกป่ะ เขาก็ไล่ออกหมด คุณจะรู้
เขาไม่ให้ใครอยู่แต่คนก็บอกอะดูแบบว่าปฏิกิริยา
ดูจากสีหน้าดูจากแบบว่า ท่าทางแล้วดูสุขสรรค์กันดีนะ
ก็ไม่ได้เครียด ไม่ได้เครียดเหรอ ชื่นมื้นกันดี อืม เพราะว่าหลังจากนี้ปุ๊บ
สิ่งหนึ่งที่นายกจะต้องน่าจะปรึกษากับบิ๊กป้อมเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวจะมีการเชิญตัวแทนจากเธอก็ต้องรู้บ้างนะ
เรื่องเหตุบ้านการเมืองนะเธอควรจะรู้บ้างเนี่ย ตามคุณไง
บ้านการเมืองเธอต้องรู้เขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เขาจะเชิญตัวแทนจากกระทรวงกลาโหมเนี่ยมาหารือ ผมตามคุณอยู่ไง
เพื่ออันนี้แหละหนักแล้วคือพิจารณาโยกย้ายทหารกลางปีแล้ว อะ อืม
ใครจะไปอยู่ที่ไหนตำแหน่งใครจะเป็นยังไงอันนั้นก็น่าจะจับตามองอีกทีหนึ่ง
ครับผมนะฮะ สรุปเราเลือกตั้งไหมนะพี่ เลือกตั้ง เลือกผู้ว่าก่อนพฤษภาคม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

ก็ดูว่าตอนนี้อันดับหนึ่งคือหนุ่มยายแอป จริงจริงหลัง
กลัวเออมาดูสิเปิดด้วยเอออันดับหนึ่งคือ มีแม่เมื่อพร้อม มีแม่เมื่อพร้อม
เมื่อแม่แตงโมเนี่ยมาออกรายการเราขอสรุปอย่างนี้แล้วกัน
ไม่ไว้ใจและไม่เข้าใจว่าเขาพูดเรื่องจัดงานศพในฐานะอะไร ควรต้องปรึกษาแม่ก่อนและควรเงียบ

คือหารือใช้คำว่าหารือแล้วกันเนอะ ไม่คือเรื่องคือเรื่อง

ส่วนส่วนที่ที่ตอนแรกเนี่ยคุณแม่จัดเตรียมไว้เนี่ย
มันน่าจะเล็กกว่าเพราะว่าคนรักแตงโมเยอะ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีคนเนี่ยไปร่วมงานเยอะ คนต้องไปกันเยอะอยู่แล้ว
ก็เลยก็เลยโทรมาปรึกษาคุณแม่เมื่อคืนนี้ว่า
แม่หรือเราจะไปที่นี่ดีไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เนี่ยก็เหมือนแบบ
น่าจะประมาณผมก็ไม่ เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า ใช่ไหมเราก็ไม่
ออกไปพูดกับข้างนอกให้คนได้รับรู้คุณแม่ไม่ค่อยสบายใจและไม่พอใจ
อันนี้เป็นประเด็นที่คุณแม่เนี่ยไม่พอใจฮิปโปกับทางแอนนา
อืมเอ่อก็เลยเป็นแต่ว่าหลังจากนั้นมีการต่อสายมาคุยกัน
ทั้งสองท่านก็ขอโทษคุณแม่บอกคุณแม่ ถ้าทั้งสองคนนี้ทำอะไรคุณแม่
รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่ขอกราบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือทั้งสองคนไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยแค่รู้สึกว่าคนรักแตงโมเยอะค่ะ
แล้วก็น่าจะมีคนที่แบบไปร่วมงานเยอะน่าจะมีสถานที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า
แค่นั้นเอง มันก็คือการถามถ่ายถูกไหม
เดี๋ยวเขาจะเอาบริษัทเขาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่มีงานอีเวนต์
เป็นพี่แม่พี่ต้องเป็นคนดูคิวแต่เอออกเงิน
เอ เนี่ยเป็นคนทำแล้วก็ คุณอ้ำนะ อ่าแล้วก็ กับอ้ำอืมเอกับอ้ำออกเงิน
แล้วก็เอ่อที่โบสถ์เขาจัดเตรียมไว้อย่างดีแล้ว อ่า อืม
เสร็จแล้วปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นประเด็นมันก็ไม่ได้จบแค่ตรงนี้
มันไปประเด็นเรื่องของ การให้อภัยกับทางคุณปอ
คุณแม่ให้อภัยปอกับโรเบิร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์

คุณฮิปโปให้อภัยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบพอแอนนายฮิปโปห้าสิบพอ
อันนี้แหละให้อภัยปอกับโรเบิร์ตเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าเขามีเจตนาที่จะขอโทษตั้งแต่แรก
มีความสม่ำเสมอนะฮะ

แม่ดูที่เจตนาเพราะเขาติดต่อแม่สม่ำเสมอ
แม่ร้องไห้เขาก็ร้องไห้กับแม่

มันเผลอ มัน เผลอ มัน เผลอมันอยู่ในอารมณ์พอฟังคุณแล้วผมตื่นเต้น ผมฟังคุณแล้วผมผมผมตื่นเต้นผม มัน ปลอม นะฮะ ซึ่ง อืม
ไม่จริงใจหรือไม่สำนึกผิด
โตเถียงนางตลอดเวลาอันนี้คุณไอ้แม่เขาบอกอย่างนั้นเอาละอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของนาง
ถูกต้องไหมนางจะให้อภัยใครอันนั้นก็คือเรื่องของนางแต่ก็ปรากฏว่าที่แบบว่าเฮ้ย สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะ
ยินดีเยียวยาคุณแม่ทุกอย่างทางแตงโมยังอยู่
เล่นละครเรื่องหนึ่งรายได้ก่อนเรื่องละล้านอะ
แปดแสนถึงล้านหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าละครช่องวันของนางก็ยังถ่ายไม่เสร็จ

ต้องบอกเลยต้องเป็นเครดิตช่องวัน

เฮ้ยไอ้โมมันสวยเรื่องนี้

เนื่องจากบอกว่าและไอโมบทเด่นด้วย

แล้วก็ทุกครั้งที่โมมากองถ่ายโมมีความสุขมาก

เขาบอกว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยโมได้สักแปดแสนถึงล้านหนึ่ง

คำนวณไปก็แววอะ
อยู่ยังมีรายได้มากกว่านี้ แตงโมยัง แตงโมไม่ใช่แตงแมง
ยังมีรายได้มากกว่านี้ อธิบาย ฉันอ่านปุ๊บเธอก็อธิบาย แตงโมนะคุณจะไปแตงโม

อ่านเพราะเดี๋ยวฉันจะจำคำพูดเธอไปพูดในแฉ

ทั้งหมดทั้งปวงคือพี่ต้องพูดเพราะจะเอาไปอ่านต่อเร็ว ยังไง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอะ เนี่ยเอานางจะเอาสามสิบล้าน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเดี๋ยว ไม่ใช่ อันนี้งงยิ่งกว่างง
ไม่ใช่คืออย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจกันไป
คือประเด็นก็คือผมมาถามว่าณตอนนี้คือทางคุณแม่เองเนี่ยได้ได้การรับการเยียวยาใช่ไหม

แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีความจริงใจ

พยายามที่จะแบบเหมือนกับแสดงความจริงใจว่าอยากจะขอโทษจริง
คือพอหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันก็เลยถึงมีเรื่องนี้ขึ้นมาคือมีการพูดถามถ่ายกันว่าแล้วแม่เองเนี่ยจะจะยังไง

ก็ผมก็พยายามพูดให้มันซอฟต์ไงเพราะผมก็แบบไม่

การที่ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสืบสายเลือดก็คือเป็นคนที่คุณแตงโมระบุลงไปเลย คือเอางี้เอาง่ายๆเอาชาว

คือสุดท้ายแม่เขาบอกว่าไม่ได้คือต้องเอามาแล้วก็ต้องหารครึ่ง

คือให้แม่ห้าแสนแล้วก็อีกห้าแสนก็ให้อิสเตอร์ก็ได้เพียงแต่ว่าแม่จะเป็นคนเก็บไว้ให้

แม่จะไปเอาของเขาได้ยังไงก็ไม่ได้ไงแม่
เอาจริงนะวันนี้หนูฟังทั้งหมด

อันนี้ฉันได้เพราะคุณไอ้ธัญญาสนิทกับฉันด่าก็รู้ว่ามันจะได้
อันนี้คือคุณเป็นใครไปออกรายการดาราบอกแล้วก็ไม่มีดาราคนไหนเขาอยากจะใช้สิทธิ์นี้กันด้วยนะ
มันจะต้องเกิดอุบัติเหตุกับตาย
ไม่คือแม่เองไปร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วคือตามสิทธิ์แต่แม่ก็คงจะได้เป็นแล้วแหละผู้จัดการมรดก
แต่ทีนี้ในมุมของสิทธิ์ของเรื่องอย่างนี้มันสำเร็จไปแล้ว
คือมันเป็นความตั้งใจและความต้องการของแตงโมไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาโอนให้ลูกบุญธรรมเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับติกนะ
อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของกติกพูดถึงเรื่องที่ว่าเขาอะให้ลูกบุญธรรมคนนี้ไปแล้ว อืม
สิทธิ์มันก็ขาดไปแล้วล่ะเพราะผู้รับผลประโยชน์ก็คือเด็กน้อยคนนี้
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณแม่ทำได้เพียงแค่อะไรรู้ไหมตอนนี้ถ้าสมมุติเรื่องประกันอะ
เขาบอกคุณแม่เนี่ยทนายเขาบอกเลยว่าคุณแม่ทำได้เพียงแค่ให้บริษัทประกัน
ชะลอการจ่ายเงินจนกว่าคดีจะกระจ่างจริงไหม
มันก็คงยังไม่ได้ชะลออะไรหรอกเพราะว่า มันทำงานแล้ว
คือเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้วแหละ ตอนนี้เดี๋ยวก็ลองดูกันต่อไปแต่สุด อืม
ผมเชื่อว่ามันไม่มีพลิกหรอกเรื่องนี้คือสุดท้าย
เรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำต้องใช้คำนี้นะ
เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำไอ้เงื่อนเงื่อนงำอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปดู อืมแต่อุบัติเหตุอยู่แล้ว

มีการฆ่าเตรียมการมีอะไรอย่างนี้ถูกป่ะ
แต่ถ้าเกิดโอเคไปถึงเสร็จปุ๊บ
อย่างผมถามทางทนายว่า ไปสมมติไปลวนลามหรือแล้วทำให้แตงโมแบบพลัดตกไป
ถือว่าเป็นฆาตกรรมไหมก็บอกมันไม่ใช่
มันมันมีเหตุหลายอย่างอะเรื่องนี้แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าสรุปออกมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ที่มีเงื่อนงำเงื่อนงำคือเงื่อนมาจากตรงไหน
ก็คือการที่ข้อเท็จจริงในคนห้าคนที่อยู่เนี่ย
มันไม่มีความชัดเจนในสังคม แต่ในตำรวจอะเขาอาจจะฟังได้
เพราะเขาต้องมีการประมวลหลายหลายหลายหลายอย่าง
ซึ่งเราเองอาจจะไม่รู้ไงในสำนวนว่ามีอะไรบ้าง
เราก็จะมองแต่เพียงภายนอกว่าอ๋อมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ว่าถ้าตำรวจเนี่ยเขาจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไง
ในการที่แล่นเรือไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน
จากตรงนี้เป็นจุดนี้เวลานี้ไปจอดตรงนี้

เขาก็จะดูดดูดข้อมูลทั้งหมดเนี่ย

มาอยู่ในระบบของเขา

แต่ละคนมีการพูดคุยอะไรยังไงตอนไหน

เขาอาจจะต้องมีการไปเอา สัญญาณโทรศัพท์

ว่าอยู่ตรงท่าน้ำตรงนี้กี่โมง
จอดตรงสะพานพระรามแปดตรงจุดนี้กี่โมง
แล้วก็ถอดออกมาแล้วก็มาเทียบเคียงกับรูปที่มีการถ่าย อืม
อันนี้มันก็จะบอกได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ปรากฏเขาบอกว่าอะก็มีการถามกันอีกว่า
ปกติคนพยายามเอาคลิปเก่า
ออกรายการก็คือส่วนใหญ่แตงโมจะพูดถึงพ่อ

ก็ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ออกกับพี่ดูสัญญาที่นี่หมอชิด
จนแบบว่าเปลี่ยนเป็นสัญญา

หรือแม้กระทั่งวันวานยังหวานอยู่หรืออะไรเรา

สนิทสนมกับแม่ขนาดไหน เดี๋ยวนะ

แม่เขาบอกจะพูดเรื่องแตงโมต้องขออนุญาตเขาก่อน

คุณจี้ไม่มาแต่คุณจี้ส่งมาถาม อะแองจี้ ไหนคืออะไร แพทนปภไลฟ์ใน ติ๊กต็อก บอกว่าคุณมัมเริ่ม แอบเข้า บ้านไปหยิบของ อ๋ออันนี้คือพี่พี่ถามไปแล้ว วันนี้พี่หนุ่มมีการ ถามอยู่ เรื่องเนี้ย

ไม่อยากให้แม่เข้าบ้านจริงหรือเปล่าแม่บอกไม่จริงแล้วแม่เขาบอกรหัสด้วยนะ
แม่เข้าได้ตลอดแต่เป็นบ้านคุณพ่อไม่ใช่บ้านแตงโมอืม
ไม่เคยเข้าบ้านแตงโมเพราะไม่รู้จะเข้าไปทำไมอืม
นางว่าอย่างนั้นซึ่งเขาบอกว่าเอาละแม่แม่สนิทกับแตงโมหรือเปล่า
สรุปแล้ว ถามว่าแบบตรงเลยว่าแม่สนิทกับแตงโมหรือเปล่า แม่ก็บอกว่าก็สนิทกันนะ
แม่คลอดน้องมา นิสัยแตงโมคล้ายๆแม่แต่จะได้ความแมนจากคุณพ่อ อืม
นี่แหละ เอาไงต่อล่ะ เอาไงต่อล่ะ อะก็เนี่ยแหละก็คือ
สรุปสุดท้ายเนี่ยในมุมของตัวแม่เองเนี่ยคือมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ย
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับแตงโมนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า
ผมก็มีโอกาสถามแม่ไปว่าหนึ่งเนี่ยคือแม่ไม่กลัวสังคมคอรหาเหรอ
แต่สุดท้ายวันนี้แม่คิดว่าการที่แบบเออแม่ให้อภัยทางทางฝั่งของเอ่อ
คือแม่จะไม่กลัวสังคมเคลือบแคลงสงสัยเหรอ
ว่าคนอาจจะมองว่าแม่เนี่ยมีเรื่องของแบบ

คือถ้าถ้าที่ผมจำได้เขาตอบประมาณแบบนี้นะ

ทีเนี้ยหลังจากนั้นพอประเด็นนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย

เพราะกระติกพูดเลยว่าโทรหาแม่ก็ไม่มีประโยชน์

เมื่อคืนนี้ ตอนนี้มันเริ่มเป็นเป็นเริ่มที่แบบ
รถทัวร์เริ่มร้อนย้อนกลับอย่างนี้
เทียบท่าใหม่ถึงท่านี้เสร็จไปแล้วกูไปทางนี้ก่อนละ

กูว่ากูวันนึงจะมาจอดท่ากูเนี่ย ว้าย อุ้ยหนุ่มอย่าพูดนะ เขาไม่ให้พูดกันนะเธอ ไม่เป็นไรคนเราเนี่ย ก็ อืมคือตอนนี้เนี่ยรอเลยค่ะรอว่าเมื่อไหร่ ตำรวจจะสรุปคดีอยากรู้มากเลย พี่
ต้องรอตำรวจเพราะเมื่อวานโบพูดออกมาโบ
ก็พูดนู้นไม่ได้พูดนี้ไม่ได้พูดนั้นไม่ได้แค่บอก
เมื่อวานเนี้ยโบพูดถึงกติกเพราะโบเป็นคนบอกว่าให้
กระติกอะ โทรหาแม่นางว่าอย่างนั้น
ไม่คือประเด็นของคุณโบอะที่พูดออกมาเนี่ยคือจริงๆแล้วอะความ
หมายคุณโบเนี่ยคือถ้าฟังกันดีๆเนี่ยก็คือคือมันถอดออกมาได้ว่า

คนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยปอเบิร์ตจ๊อปกระติก ไม่รู้
แต่คนที่เห็นคนสุดท้ายคือแซนคำถามของโบเนี่ยคือแล้วสี่คน
ในเมื่อไม่เห็นแล้วคุณเชื่อแซนได้ยังไงว่ากระติกตกไปเพราะ

คือคือทำไมทุกคนถึงไม่ตั้งประเด็นอื่น
อย่างเช่นว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
แล้วมั่นใจได้ไงว่าแซนพูดความจริงทั้งหมด

อันนี้คือสิ่งที่คุณโบเนี่ยเขาถึงได้ออกมาพูด

ประเด็นที่สองที่คุณโบเขาอยากจะบอกคือ

มีบางคนเนี่ยพยายามในโหนกระแสเนี่ยพยายามจะบอกว่า
เอ่อมีคนบอกว่าโบเองเนี่ยพยายามให้เปลี่ยนไทม์ไลน์

ทั้งทั้งที่ตัวพวกคุณเองก็โกหก ทั้งทั้งตัวคุณเอง
ตัวคุณเองก็โกหกประมาณนี้นะประมาณนี้

คุณโบเขามีโอกาสได้โทรหาพี่ด้วยไหมคะใช่ใช่

แล้วคือผมขอโทษนะโบนะ

คือโบโทรมาเนี่ยโบแบบร้องไห้

ฮือแบบฮือเลยนะแบบฮืออะไรอย่างเงี้ย
พี่โบเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบโบแบบโบเหนื่อย

เออแบบคือคือสงสารนางมากเลยนะ

นางอยู่โบสถ์เธอนางชอบอยู่โบสถ์

เวลาแบบใครมีเรื่องมีอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะโทรหาแก
ให้แกเนี่ยแบบเออแบบคอยช่วยคอยประสานงานคอยอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าเวลาไปที่โบสถ์คุณโบก็จะเป็นคนนำ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลังจากเกิดเหตุการณ์บนเรือหลังจากที่มีการหากันอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย

คุณโบอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคุณโบเนี่ยก็บอกว่า
เขา ก็พอจะรู้ว่ามันมีการพูดคุยอะไรกันในช่วงจังหวะเวลานั้น

แต่เรื่องนี้นางให้ข้อมูลกับทางตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว

นี่แหละก็คือประเด็นประมาณนี้
แต่ณวันนี้พอประเด็นพอประเด็นเรื่องของโบเพิ่งพูดออกมา
คนยังไม่ทันจะหายต่อมเอ๊ะนั่นเลย
มันก็มีเรื่องแม่เข้ามาเป็นประเด็น
แตงโมเองก็แอคชั่นแล้วเหมือนกันเหมือนเป็นการออกมาขอโทษทุกคนด้วยเหมือนกัน

รูปหัวใจว่าแบบหัวใจแตกสลายอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ขอโทษนี่ผิดหวัง
คุณดายศหรือคุณต่อยนะฮะ
คือต่อยเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกันกับผมนะ
ตอนประมาณสิบเอ็ดโมง

ซึ่งผมเองบอกต่อยว่างไหม
ถ้าต่อยว่างมานะจะได้มานั่งเป็นเพื่อนแม่

เขาก็โทรกลับมาบอกว่ามาไม่ได้จริงพี่หนุ่ม
แต่ผมก็ฝากคุณแม่ด้วยแล้วกันนะ

เออผมผมก็ไม่รู้ว่าแม่จะพูดอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแบบดูให้กันละกันอะไรอย่างเงี้ย

แต่พอเข้าในรายการปุ๊บผมบอกจริงนะว่า
คือ หลายคนถามผมว่า

จริงเพราะทุกอย่างมันเป็นไปตามคันลองของแม่ผู้

มันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่แบบอ้าว

ผมไม่คิดว่าแม่จะพูดขนาดนี้ไง

พี่ทำทำมาตั้งแต่วันแรกรถเมย์
ตั้งแต่วันศุกร์พี่คุยกับคุณเปิ้ลนาคอน

หลังจากนั้นมาวันจันทร์พี่คุยกับคนสี่คน
ก็คือที่อยู่บนเรือพี่คุยแบบสองชั่วโมงวันนั้นอะ

พี่คุยกับแอนนาพี่คุยกับฮิปโป ค่ะ

วันต่อมาพี่คุยกันข้อกฎหมาย
ก็คือคุยกับทนายสี่คน

แล้วก็มีทางฝั่งของคุณแต๊งไปนั่งคุยด้วย

แล้วทุกครั้งที่มีข่าวหรือเวลาที่แบบมีไลฟ์อะไร

แล้วพี่ก็จะประเมินแล้วว่า พี่รู้ว่า
คนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง

พี่ก็จะพอจะรู้แหละว่าว่าว่ามัน

คิดว่าแกจะพูดเยอะขนาดนี้
ซึ่งพี่เองก็พยายามที่จะห้ามแกเหมือนกันนะ ค่ะ

เออแบบเดี๋ยวมันจะแบบมีมันประเด็นพูดอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้เพราะพี่รู้เลยว่าหลังจากสัมภาษณ์สิบ

หนูเห็นยอดในในไลฟ์ของพี่อะ

ยิ่งช่วงหลังนี่คือพีคเหมือนคน

มันเร็วมากนะคะวันนี้ที่เรามีโอกาส

แล้วค่อยเขยิบความรู้สึกไป
จนมันถึงจุดที่แบบคนแบบ

จริงแล้วเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ใคร เอ่อ

มันเหมือนสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย

บางคนหาแสงจากเรื่องของแตงโม

เงินจากเรื่องแตงโม
บางคนหาความแบบ

กระทั่งสื่อก็ต้องหาเรตติ้งจากเรื่องของแตงโม

คนเดียวที่ไม่เคยหาประโยชน์กับเรื่องแตงโม
แฟนเขา ไม่ยอมออก เบิร์ตแฟนแตงโม
รายการ อะไรเลย เพราะพี่คุยกับเขาแบบ

พี่บอกเลยนี่คือนี่คือ

ก็ยอมรับว่า ทำไมพี่ต้องทำเรื่องแตงโม ทุกคน
เพราะคนมันดูอะ ผมก็ต้องบอกเลยว่าคนดู
มีเรื่องหรอกมีเรื่องของเรตติ้งจริงถูกป่ะคนกำลังติดตามเรื่องนี้
ทุกช่องอะใครไม่เล่นอะผมบอกก็ต้องเล่น มันเป็น ต้องเล่น
คดีใหญ่มันเป็นคดีที่แบบว่าอิมแพคมันเป็นคดีที่แบบทุกคนต้องตามหา
มันเหมือนลุงพลป้าแตนชนะละ คนรอบข้างแตงโมเองก็เหมือนกัน
อืมก็ต้องไปถามตัวเองดูว่าวันนี้ คุณกำลังทำอะไรอยู่
บางคนอาจจะรู้สึกว่า กูแสดงความจริงใจกูนู่นเนี่ย
แต่ก็จะแฝงไว้ด้วยการขายของก็มี ผลประโยชน์ป่ะ อืม อืม
หรือคุณจะมองไหนสุดท้ายคนที่น่าสงสารที่สุดคือแตงโม
เรื่องเนี้ยมันไม่ต่างอะไรเรื่องของลาลาเบลเลยรู้ป่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอะ
ทุกคนก็จะโอ้โหแบบลัลลาเบลตอนนั้นลัลลาเบลลัลลาเบลเอาภาพของเขามาวนออก
โอ้โหเนี่ยอุ้มขึ้นไปเนี่ย เนี่ย สุดท้ายผมบอกเลย
พี่ก็คิดนะวันนี้พี่จะคืนอะไรเขาดี พี่ยังไงพี่ก็ต้องคืนให้เขาอะ
แต่พี่ยังยังนึกไม่ออกพี่จะคืนอะไร นึกออกป่ะ อืม
คือยังไงพี่ต้องคืนพี่พี่แบบพี่จะรู้สึกไม่ดีมากมากถ้าเกิดว่าเราจะต้อง
ต้องทำอยู่แบบเนี้ย เอ่อพี่ อย่างที่บอกอะ อืม ค่ะ
แล้วคนที่แบบไม่เคยคิดเรื่องเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับแตงโมเลย
เท่าที่พี่รู้เนี่ยคือไม่มีอะมีดิคือเบิร์ตเนี่ยแหละ
เบิร์ตคนเดียว คุณเบิร์ตเนอะอืม หรืออาจจะมีขอโทษนะ
อาจจะมีบางท่านที่ผมผมอาจจะแบบไม่ได้ไปไปพูดถึงนะ
อาจจะมีบางท่านผมขออภัยด้วยอาจจะมีบางท่าน อืม
อันนี้คือ แบบไม่ต้องตอแหลกันอะมันคือข้อเท็จจริง
อ้าวโอเคพักก่อนเดี๋ยวกลับมา อะพักเฮ้ย
อยู่ดีก็ให้พักเฉยฉันต้องอ่านข่าวอื่นหนุ่ม
เดี๋ยวกันดีนี่มันครึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาไป ขอ อ่าโอเค

เอาสรุปแล้วเนี่ยอะไรมันยังไม่จบเธออย่าหาว่าฉันสารแหน่เลยนะ
เขาเป็นฝาแฝดไหมเธอโรเบิร์ตเนี่ยโรเบิร์ตกับเก่งเนี่ยเป็น
พี่แสบคอนะ แสบคอจะค่อยว่ามึงทั้งวันทุกวันตั้งแต่เช้าไม่เห็นจะแสบทีนี้
คือพี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งหมดนะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีข้อมูลที่เพียงแต่ว่าที่พี่พูดไปอะมันผิดหรือถูกอันนี้คือตอบไม่ได้จริงๆนะคือคือมัน มันมันไม่ได้เป็นแบบว่าหมายความว่าพูดไปแล้วล่ะมันคือข้อเท็จจริงเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนั้นนะมันอาจจะต้องมีการไปพิสูจน์กันอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ตอบไม่ได้เอาว่าไง คุณโรเบิร์ตมีกี่คนเพราะหลายคนถามว่ามีฝาแฝดไหมมี

แล้วคนที่ไปขอคำมาเนี่ยโรเบิร์ตจริงโรเบิร์ตปลอมเธอ
อ่าส่วนนี้คุณเก่งเห็นไหมนี่คันนี้คุณเก่งคุณดูสิ
อืม อืม เนี่ยเห็นไหม อ่านู่นคุณโรเบิร์ตแต่เขาเหมือนกันเลยเห็นไหม
คล้ายกันมากเลยอ่า เนี่ยแต่ภาพที่มันจะชัดที่สุดเนี่ย
ก็คือตอนที่เขาไปไหว้แม่ อ่าแล้วต้องมาเทียบกับโรเบิร์ตที่นอนอยู่เนี่ย
มันจะคือมันก็คือคนเดียวกันอะอืมแต่อันนี้คือไม่รู้นะ
แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องมีการไปแกะกันเองคือผมไม่รู้เนี่ย
วันนี้คนเขาจับผิดกันเยอะไงเธออืมก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วอะ
ซึ่งแต่อันนี้อันนี้เนี่ยวันที่ไปขอเข้ามาเนี่ย
คนก็พูดถึงก็มีการพูดถึงว่าวันที่ไปขอเข้ามาจริงจริงอะ
เป็นเป็นโรเบิร์ตตัวจริงหรือโรเบิร์ตตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่จริงหลังวันนี้หลังจากที่ออกรายการคุณแม่ไปก็
หลายคนก็บอกว่าคนบันเทิงนี่ออกมาโพสต์ข้อความกันมากมายนะ
อ่าต้องเรื่องนี้เลย เยอะมากจริงคือหลังจากดูรายการโหนกระแสจบปุ๊บ
คนบันเทิงหลายคนงงอะงงงงตาแตกเขาใช้คำนี้
เขาก็อาจจะไม่คิดว่าเอ๊ะคุณแม่จะพูดแบบนี้หรอคะอันนี้ยังดู
คุณแท็กนิกกี้ คุณแท็กนะคุณแท็กพระรันยูก็อันนี้ใคร คุณต้นหอมต้นหอม
จบที่สามสิบล้าน นี่คุณนภัสคิงก่อนบ่ายเดี๋ยวช้าๆดิ
อ่านไม่ทัน ใจเย็นลูก โอ้โห นี่คุณเป้ยปานวาดน้องแพท
ผมเร็วแล้วกันเอาทีละภาพแล้วฟีดนิดนึงนะ
จะได้อธิบายกันหน่อย อ่าอะ อะไปกลับไปที่คนแรกใหม่เมื่อกี้
เอานี่ก่อนก็ได้เริ่มนี่เลยเอาแพทย์น้ำประพาเลยอะนี่นี่
แพทย์เขาบอกหลังจากดูโหนกระแสจบ
หน้าเป็นแบบนี้ค่ะ อืม
ทย์คนเดียวทุกคนไหมอันนี้คุณแพทย์นะคุณแพทย์สั้นนี่
แล้วก็แฮชแท็กว่าเอาจริงดิ พาไปดูต่อมีของใครอีก
คุณมุก วรณิต น่าเศร้านะถ้าคนทั้งประเทศพร้อมจะสู้ น้องมุกตัวแสบ
เพื่อความยุติธรรมให้เราแต่คนในบ้านเรายอมแพ้ไปแล้ว
เธอเก่งนะเธอไปเอาคำพูดอย่างนี้มาจากไหนยายมุกเก่ง
เก็บไปคิดคำพูดมาได้ไงอ่าอ้าวนี่เมื่อกี้พี่พูด
ถึงคุณปุ้ยคุณปุ้ย เงินตกใส่เหล็กเหล็กบินเงินตกใส่หินหินลอย คุณปุ้ย
เงินตก เงินตกใส่ย่าย่าตายเงินตกใส่ทรายทรายซุด
เงินตกใส่มนุษย์มนุษย์หมดคุณธรรม เนี่ยหลายต่อหลายคนเยอะจริงๆค่ะ อืม
วันนี้ เนี่ยฮะมันก็ อะนี่อันภูวนาถนะ คุณพี่อ่านว่า
ตายแล้วเงินหายแต่ลูกตายต้องได้เงินแตงโมต้องไม่ตายฟรีจริงจริง
นี่แฮชแท็กคำนี้มา เนี่ยฮะ คุณผู้เกาะ ผู้โกะทำอะไรผู้โกะอาหารหมาว่ะนางบอก
ข้าวหมาอาหารหมารีวิวฟรีไปเลยสิคะ
อืม นี่ของโพลิพลัสก็มีลงด้วย มีโพลิพลัสลงนะ
คือเยอะมากจริงอะคืออันนี้กี้นะคือลงเยอะมาก
คุณหนิงปณิตาลงยังคุณหนิง ฮะ หนิงต้องลงสิ ซึ่งวันนี้สิ่งหนึ่งปุ๊บ
คุณหนุ่มตำรวจเขาออกมาพูดแล้วนะฮะเขาบอกว่าคำพูดของแม่ในรายการเนี่ย
ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีนะค่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยคำพูดของแม่เนี่ย
ดูแล้วเนี่ยแน่นอนปอเอยโรเบิร์ตเอยทุกคนพ้นผิดหมดแล้วใช่ไหม
คือเพราะว่ามีคำว่าให้อภัยกันเกิดขึ้น
ซึ่งวันนี้ที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะพลตำรวจเอกจตุรงค์
อนุรักษ์บัณฑิตเนี่ยผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
เขาบอกเลยหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจได้สรุปสำนวนคดีของแตงโมไปแล้วเนี่ยนะครับ
กรณีที่มีการเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าตำรวจเตรียมจะสรุปสำนวนคดีของแตงโมแล้วเนี่ย นะ อุบัติ
ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุนั้นวันนี้ตำรวจก็ปฏิเสธทุกอย่างนะฮะ
ว่าไม่ใช่ความจริงเพราะยังต้องรอผลการพิสูจน์จากนิติวิทยาศาสตร์ก่อนเขาว่าอย่างนั้น

คือเรื่องนี้มันเป็นเพียงเหตุบรรเทา

ทางเขาก็มีสามารถแถลงได้ว่าเขาไม่ได้ละเลย
แล้วก็ได้มีการชดใช้เงินให้กับคุณแม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในกระบวนการตามชั้นศาล

เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นปรากฏว่าหลังจากนั้น
ก็คือมีชาวเน็ตเนี่ยได้มีการไป หา คำพูดของพ่อโส
ตอนนี้คุณพ่อโสยังมีชีวิตอยู่เป็นคุณพ่อของแตงโม
ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยคุณแตงโมเองเนี่ยก็ถ้าจำกันได้นะครับ
คุณแตงโมเนี่ยเคยเหมือนกับกินยาเกินขนาดอืม
คือมีบอกว่าเออแกจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายเนี่ยก็จะมีอันนี้หลังจากที่คุณแตงโมเนี่ยรอดจากครั้งนั้นมาแล้ว
พ่อโสเนี่ยลงไว้นะฮะก็มีคนเข้าไปลื้อมานะฮะ
ก็คือเก้ากรกฎาคมปีห้าแปดคุณพ่อบอกว่าอย่างนี้ฮะ

ที่บอกว่าครอบครัวเรามีกันเพียงสองคนเพราะได้หย่ากับคุณแม่
เขาตั้งแต่น้องโมนี่อายุประมาณสามขวบ
ตามภาษาพ่อลูกสองคนตามลำพัง
ชีวิตที่ผ่านมาทุลักทุเลพอสมควร
คนเป็นพ่อต้องออกไปทำงานตามเวลาปกติ
กลับบ้านเย็นบ้างค่ำบ้างแล้วแต่งานในความรับผิดชอบ
จะแล้วเสร็จซึ่งแปลว่าระหว่างวัน
น้องโมเนี่ยต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง
อาศัยเพื่อนบ้านมาเป็นเพื่อนบ้าง

ด้วยความรักที่มีให้แก่กันเกินร้อย
เราผ่านเวลาผ่านวันที่ยากลำบาก
เรียกว่าด้วยสภาพที่ข้อเท็จจริงดังกล่าว
ผมมีความสามารถเลี้ยงลูกได้ดีเพียงแค่นิดนึง
รับที่เหลือเป็นพระพรจากพระเจ้า

บอกว่า ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย
มันเหมือนกับสู้กันมา
จนกระทั่งน้องน้องโมเนี่ยแตงโมเนี่ยมาเป็นพัทรธิดา
ที่ทุกคนชื่นชอบแล้วที่รัก

เพราะว่าพอดีผมมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
และตามเพื่อฟังของอภัยด้วย
เนี่ยแหละฮะก็คือเป็นภาพที่คุณพ่อลงเอาไว้

คือโดยสรุปก็คือคุณพ่อพยายามจะบอกว่า

คือแบบลำบากมากทุลักทุเลมาก
เวลาพ่อลงไปทำงานก็ต้องทิ้งลูกไว้ที่บ้าน
ลูกต้องอยู่ตัวเองคนเดียวตามลำพังให้ได้
ถ้าเหมือนวันก็ต้องมีเพื่อนบ้านมาอยู่
แต่บางวันก็แบบไม่มีเพื่อนบ้านก็ต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

คือทุกสิ่งทุกอย่าง สู้มา
จนกระทั่งมันเป็นแตงโมเนี่ยแหละ เนี่ย ค่ะ

คืออันนี้พ่อพยายามบ่มชี้บ่ม
คือผมเองมีโอกาสเล่นละครกับแตงโมเรื่องใหญ่ใบบ้า
ตอนนั้นพี่เล่นเป็นชื่อชายมาส
แล้วก็ปรากฏว่า ทางฝั่งของ คุณพ่อ
ก็เจอกันประจำนั่งกินข้าวด้วยกันตลอด
เออเพราะคุณพ่อก็จะแบบน่ารักอะ

คุณพ่อก็จะเล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่าเป็นยังไงชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย

เจอน่าจะเจอหลังเพราะว่าหลังเขามาร่วมงานกับฉันบ่อย

จำเรื่องของนิวนิวกับเติ้ลได้ไหม

แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเติ้ลเนี่ยเป็นซึมเศร้าอะ

แตงโมอยากจะช่วยเติ้ลมากตอนนั้นน่ะ

ไม่รู้ว่าแตงโมไปติดต่อทางไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

คือคือครั้งสุดท้ายที่ไอซ์มาบอกพี่
ก็เป็นประเด็นนะเนอะที่ โอ้โหแบบคนคนลงวันนี้คน
จะไปยังไงกันต่อใช่ไหม แต่วันศุกร์ที่ใครนะ จบเนี่ยจบจริงจริง จบจริงๆเอาตรงๆจบจริงๆ

ตำรวจ เนี่ยนะ เพราะกระติกไม่มีใครติดต่อได้นะตอนเนี้ย
ไม่มีใครติดต่อกระติกได้ อืมนี่ผมกำลังหา นี่นี่นี่
ไม่ใช่นี่ว่ะ มันมีอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวผม
เรื่องรัสเซียได้พูดไหมคะวันนี้ รัสเซียต้องบอกว่าโรงไฟฟ้า
นิวเคลียร์สปอริเซียนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่เราเห็นกันมาเนี่ยก็คือว่า
ไฟนี่โหมลุกไหม้ เนื่องจากว่ากองทัพของรัสเซียเนี่ยบุกโจมตีอย่างหนักนะคะ
ปรากฏว่าก็คือปลอดภัยไม่ได้ระเบิดแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็สามารถดับไฟได้แล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
รัสเซียสามารถยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนได้เรียบร้อยแล้วด้วย
อืมก็หน่วยงานปกครองระดับท้องถิ่นของยูเคนก็มีการเปิดเผยอะค่ะ
บอกว่ากองทัพรัสเซียบุกเข้ายึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ซาปอริเซียที่รับหน้าที่ผลิตไฟฟ้าในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศเอาไว้ เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เข้าโจมตีตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ภายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ก็ยังทำงานต่อไป
เพื่อที่จะควบคุมสภาพความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าด้วย
เขาบอกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้เนี่ยคือใหญ่
ใหญ่มากในแถบของยุโรปเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุอะไรไปเนี่ย
ตอนแรกคนก็กลัวกันว่าอุ้ยกำมันตรังสีจะมีการรั่วไหลออกไปไหม
ไฟฟ้านิวเคลียร์จะระเบิดหรือเปล่านะคะ
ปรากฏว่าก็คือไม่ระเบิดแต่โดนยึดไปแล้ว

คือถ้าระเบิดเนี่ยมันจะใหญ่กว่า

ถ้าระเบิดปุ๊บนี่ยุโรปนี่ได้รับผลกระทบเกือบหมดเลยนะฮะ

เขาบอกต้องจับตามองมากนะเม

แต่ความปลอดภัยถามว่าขอดปลอดภัยแบบว่า
ที่จะไม่ระเบิดมันก็มันมีความปลอดภัยมากขึ้นแหละ
แต่ถ้าสมมุติวันนี้โรงงานนิวเคลียร์นี้ระเบิด

มาถึงเวียดนามมาถึงจีนถึงอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
เพราะว่ามันมันมีเขตแต่ยุโรปได้รับ
กระทบเต็มจากนิวเคลียร์นี้

ตอนนี้ดีที่สุดคือเขาประคองไม่ให้มันระเบิด

เราต้องเตรียมใจกับราคาน้ำมันแล้วล่ะ

ก็คือขึ้นมาสองวันติดแล้วนะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าเราเผื่อใจไว้เลยว่าเราได้ใช้
ทุกคนเขานักวิเคราะห์เขาพูดออกมาแล้ววันนี้เขาไปเขาไปนั่งประชุมกับนายกมาค่ะเธอ ครับครับ
ซึ่งเขาบอกว่าสองลิตรร้อยกว่าบาท

แต่ต่อไปนี้ไอ้คำว่าสองลิตรร้อยกว่าบาทเกิดขึ้นแน่นอน
คือเมื่อวานที่รถเมย์บอกไปว่าขึ้นสองบาทปรากฏว่าถ้าเป็นเอ่อ

บาทนี่คือขึ้นเมื่อวานจริงค่ะ
ส่วนอื่นก็คือจะลดหลั่นกันไป
ในส่วนของปรทก็ขึ้นอย่างที่บอกไปว่าหกสิบตังค์แล้วก็ดีเซลยี่สิบสตางค์
แต่สำหรับวันนี้ที่จะมีผลต่อไปค่ะพรุ่งนี้ก็คือเบนซินขึ้นอีกหกสิบสตางค์นะคะ
ซึ่งโรงงานยูเครนในความพิเศษคือความความสำคัญคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยูเครนอะ
ที่นี่เป็นจุดแหล่งผลิตไฟฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ
คุณคิดดูว่ามันมีผลกระทบยังไงบ้างแล้วกันนะฮะ
ปิด พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณอุ๋ย

ต่อสายขึ้นมาเลยเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวกลับมาฮะ

กลับมานะเดี๋ยวก่อนคุยกับคุณอุ๋ยให้ดูอันนี้
ไปดมไปเขาไปหามาให้แล้วนี่

ไอ้อ้วนร้อยเมีย

พ่อบีพ่อบี นี่

คุณหมวยไง ออกรายการคุณอะ หมวยอ๋อ

คือแตงโมอะ เคยจะเอาคลิปนี้ ลงแกล้งพี่
ที่วันนั้นคุณแอนนาเล่าให้พี่ฟังใช่ไหม ใช่แล้ว
แล้วก็เบิร์ตก็เล่า

บอกว่ามันมีคลิปเนี้ยที่แบบว่าพี่จะเอาปืนยิงแตงโมอะ

อ๋อดู
เขาก็เลยจะแกล้งพี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ

หนุ่มไม่คุยกับอุ๋ยแล้วเหรอเวลารายการหมดแล้วหนุ่ม

ล่ะอะพอแล้วนะอะโอเคให้ดู พี่หนุ่มตอนนั้นคือเริ่มทำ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

เป็นพยานในฐานะที่ก่อนที่ ทั้งห้าคนจะมาพบตำรวจอะยี่สิบห้า
กุมภาพันธ์ตอนค่ำใช่ไหมหลังจากที่คุณตังโมหายไปวัน
เนี่ยที่เขาปรึกษาทนายเขามีการไปพบทนายตั้มกันก่อน
ได้ไปคุยกันก่อนก็เลยเหมือนกับว่าก็เลยต้องเชิญมาให้ข้อมูลว่าเออ
ได้พูดได้คุยอะไรก็น่าจะประมาณนั้น อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับที่เชิญคุณโบทีเคไปเมื่อคืนนั่นแหละ

คนโพสต์ในเฟซบุ๊คแล้วอะที่บอกสงสารคุณแตงโมมากอะ

ใช่เรายังนั่งคุยกันอยู่ใช่ไหม
แต่ต้องขออภัยนะคือคือถ้าเกิดพูดไปแล้ว

แต่ผมพูดไปในบริบทของของสิ่งที่พี่คิดแบบนั้น
ว่าแบบจริงแล้วตอนนี้มันคนที่น้องสารที่สุดคือแตงโม

บางคนก็แบบหาเรตติ้งบางคนหาเงินบางคน

แต่คนที่พี่ไม่เคยเห็นเขาออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยนะ
แล้วคนที่เคยหาก็คือแฟนเขาคือเบิร์ตอะ

ผมยืนยันอีกเสียงหนึ่งกับพี่หนุ่มนะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
แน่นอนว่าในเชิงของข่าวของคนข่าวคนทำข่าว
ก็พยายามจะสัมภาษณ์แหล่งข่าวคนนู้นคนนี้คนนั้น
ทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีของไทยรัฐนิวโชว

คุณเบิร์ตเนี่ยคือไม่ใช่ว่า ติดต่อไม่ได้นะฮะ ไม่ ยอม
ติดต่อได้แต่ เขาขอ เงียบขอนิ่งที่สุด ติดต่อได้

เราก็ติดตามข่าวสารจากจากเรื่องการโพสต์ของคุณ เบิร์ต อืม ค่ะ
ผ่านทางไอจงไอจีผ่านทางโซเชียลส่วนตัวอย่างเงี้ยฮะ
เขาบอกพี่บอกว่าเขาขอเป็นเป็นคนธรรมดาของเขาแบบนี้แหละ
เพราะตอนที่เขาคบกับแตงโมเขาก็เป็นคนธรรมดา
แล้วเขาก็ให้เกียรติแตงโมอยู่ตลอดเวลา
คืออย่างแตงโมจะไปเที่ยวจะไปอะไรอย่างนี้
คือพี่ก็ถามว่าเบิร์ตรู้มาก่อนไหม
ว่าแตงโมเนี่ยเขาจะไปในเรือวันนั้น

ใช่เบิร์ตรู้เพราะว่าแตงโมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
คือเขาจะไปขึ้นเรือนะจะไปกับเพื่อน

ถามว่าเพราะอะไรเบิร์ตทำไมเบิร์ตถึงไม่ถามต่อ

เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
แตงโมไม่เคยไม่เคยได้รับอิสระทางด้านความรักจากใครเลย
คือหมายว่าคบกับใครมันเหมือนกับ ไม่มีความเป็นอิสระ
ก็ต้องจะถูกตีกรอบอยู่อะ

แตงโมก็ควรมีสิทธิ์ที่จะเป็นอิสระในการที่จะไปไหนมาไหนของแตงโม
ไม่ได้หมายความว่าเรารักกันแล้วคุณจะต้องมายึดติดอยู่กับผม

ไม่ใช่เบิร์ตเขาอยากให้แตงโมได้ไปเที่ยวได้ไปอยู่กับเพื่อน

นี่คือเบิร์ตแล้วพี่ได้ยินกับหูพี่เขาพูดกับพี่แบบนี้จริง
แล้วคุณเบิร์ตที่ได้โพสต์เอาไว้ใช่ไหม
ครั้งแรกเลยที่โพสต์หลังจากที่พบพบร่างคุณตังโม
บอกว่าเนี่ย เคยถามเบิร์ตว่าทำไมเวลาลงลงลงรูปไม่แท็ก ไม่แท็กคุณแตงโมบ้าง

เป็นนางเอกชื่อดังอย่างคุณแตงโมแล้วเขาจะต้องแบบเนี่ยมันก็มันก็เลยวนมากลับมาถึงวันนี้ว่า
แต่ นี่แหละผมว่า ที่สุดแล้วว่าเวลามันจะให้คำตอบ ว่าว่าแต่ละคนที่ที่พูดหรือว่าได้ออกมาแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องของ
เนี่ยสุดท้ายปลายทางคนคนนั้นเขาต้องการอะไรใช่ไหม
วันนี้มีคลิปอะไรใหม่ใหม่อีกไหมไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เมื่อวานเห็นบอกมีคลิปเรือ
เร็วแล้วมีคนไปจับไปจับผิดอะไร
มีอะไรเหมือนตกน้ำตกเนิ้มอะไรกันวันนี้เห็นเพื่อนมาดำ
ลงคลิปกันใหญ่เลย ไม่รู้ว่าจะใช่ลำเดียวกันหรือเปล่า แต่ตำรวจเขาบอกว่าเขาก็กำลังเอาคลิปเนี้ย ค่ะ
ไปเข้าเข้าเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะขยายดูให้เห็นว่ามันใช่ลำเดียวกันเพราะมันเหมือนกับว่า
มันมีคนตกน้ำลงไป ถ้ามันจะใช่มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนตกน้ำลงไป ใช่ ค่ะ ใช่
อาจจะเป็นคุณตังโมหรือเปล่าแต่ตำรวจบอกว่าไปเจอเส้นผมของคุณตังโมที่ท้ายเรือกับ ใบพัด ใบพัด ใช่ไหม
ทีนี้ถ้ามันเอาหลายสิ่งหลายอย่างไปประติดประต่อกันเอาละเราตอนนี้เราก็ต้องยึดข้อมูลตามคำให้การของคนที่อยู่บนเรือคือคุณแซนใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ที่บอ กว่าคุณตังโมเขาเดินมาเพื่อจะปัสสาวะท้ายเรือ แต่ถ้าไอ้คลิปนั้นมันมันปรากฏออกมาว่ามันใช่เรือลำนั้นจริงๆแล้วมันมีการแล่นเร็วแล้วคนตกลงไปจริงๆ
แล้วมันคือคุณแตงโมโอ้โหทีนี้มันก็ต้องไปไล่กันใหม่หมดแล้ว ใช่ ว่า มันอาจจะไม่ได้มีการ ปัสสาวะเกิด ขึ้น เรื่องใหม่ หมดเลย คลิปนั้นเขาได้จากตรง ไหนอะฮะ
เป็นเป็นร้านอาหารแถวแถวท่าน้ำแถวนั้นนะฮะ เขาก็จะไล่ไปไล่ไปตามจุดตามจุดที่คาดว่าเรือเนี่ยจะแล่นผ่านเพราะว่าตอนเนี้ย อ๋อ
สองฝากฝั่งแม่น้ำมีตรงไหนที่เห็นบ้างในช่วงเวลานั้นแบบนั้นอย่างเงี้ยฮะ ค่ะพี่หนุ่ม ทำอะไรคะ พี่หนุ่มจะตรวจโควิดเหรอคะ ใช่ ถ้าสมมติ คุย ตรวจโควิดนะ ตรวจโควิดนางเจ็บคอ ไม่ แต่ ถ้าสมมติเอาจริงๆถ้าเราคุยกัน ต่อเงี้ยจะเลทรายการคุณ เดี๋ยวปิดเบรกจะ ตรวจโค วิด ครับ

สามนาทีแล้วไปไป ไม่เดี๋ยวไม่ทัน จะได้เข้าไปดูว่าทนาย ว่ายังไงบ้างด้วย สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา